ลุงคนนี้คนเดียวจริงถามทำไมวุ่น

จะมาช่วยเขาไม่ให้เขาช่วยนะ
ชักปืนไปขู่เขาซะอย่างนั้น

เดี๋ยวดูตอนที่ตำรวจบอกมีปืนใช่ไหม

ไปไล่ล่าระทึกเลยค่ะ

เจ็บเจ็บปืนนี่ยิง ตีกระเด็นนะหมอ ปืนอยู่ในเป้ากับ

จอดก่อนจอดก่อน จอดจอดจอด จอดใจเย็นคุยก่อนคุยก่อนฟังนะฟังนะฟังนะ อยู่หน้าปั๊มบางจากหน้าปั๊มบางจาก ฟังนะฟังนะฟังนะ
นี่แหละครับดูคลิปกันยาวหน่อยนะฮะตั้งแต่ต้นจนจบ
จบก็คือถูกจับฮะ เป็นสภาพนี้ค่ะ
คุณผู้ชมคิดดูมันระทึกเลยอะตอนที่เขาไล่ล่าแล้วเขาบอก
โจโจโจเอาจริงๆนะดิฉันยังฟังเขาไม่รู้เรื่องนะว่าพี่เขาพูดอะไรลุงคนเนี้ยเออใจใจใจใจใจใจ

ภาษาใต้คุณภาษาใต้ฮะก็เรียกนายหัวนายหัว
เนี่ยนะฮะ นี่แหละค่ะสุดท้ายอย่างที่บอกไม่รอดถูกชาร์จนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ทุ่มเมื่อวานนี้คุณผู้ชมค่ะ
คือเจ้าหน้าที่กู้ภัยจะเข้าไปช่วยเหลือ
นี้ตอนนี้นะอันนี้เป็นภาพเหตุการณ์ที่เขาไปประสบเหตุ
คือนายสมใจเต่าขาวอายุห้าสิบห้าปีขี่มอเตอร์ไซค์ไปล้มเองค่ะ
อยู่ที่ถนนสายท่าสาราศิชนนะคะที่อำเภอท่าสารานครศรีธรรมราชนะคะ
เจ้าหน้าที่ไปถึงนายสมใจอยู่สภาพเมาด้วยนะ
หงายอยู่บนสะพานมีบาดแผลถลอกตามร่างกาย
แต่ไม่ยอมให้พี่กู้ภัยทำบาดแผลให้ ครับ
เจ้าหน้าที่ตัดสินใจเอาเตียงฉุกเฉินมาเคลื่อนย้ายก็แล้วกัน
จะส่งโรงพยาบาลนี่นี่ปรากฏ
อยู่ดีชักอาวุธปืนไม่ทราบชนิด
อยู่ในซองปืนสีดำขึ้นมาขู่เฉยเลย
นี่เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องทิ้งเปรย์เลยฮะ
ทิ้งเปรย์วิ่งหนีจากรถกู้ภัยเลยคุณ
วิ่งแตกตื่นไปหลบอยู่หลังแบรีเออร์
ใช่ค่ะแล้วนี่แหละค่ะพอกู้ภัยเห็นแบบนี้บอกท่าไม่ดี

ก็เลยแจ้งศูนย์วิทยุหนึ่งเก้าหนึ่งไป เนี่ยค่ะ ครับ
สพท่าสาราก็เลยนำกำลังจันไประงับเหตุ
ตอนนั้นนายสมใจนะจริงยังเจ็บอยู่ด้วยนะ
เขาบอกทำท่าทำทางจะขึ้นขับรถพี่กู้ภัยเขาด้วยนะคะ
สุดท้ายมาเอารถจักรยานยนต์ของตัวเอง
ขี่มุ่งหน้าไปที่อำเภอท่าสารา
ตอนขี่ไปแล้วนะกู้ภัยว่าไปแล้วไปแล้วพวกเราขี่ขับตาม

แล้วก็จะได้เห็นกล้องอีกกล้องหนึ่งจากรถของตำรวจนี่แหละ
รถคันนี้นะฮะกำลังไล่ล่านายสมใจอยู่นะครับ
เนี่ยค่ะล่ากันไล่ไล่กันไปจนถึงสี่แยกท่าศาลา
เจ้าหน้าที่ก็พยายามเจรจาก่อนที่นายสมใจ
ลุงสมใจคนนี้จะเลี้ยวเข้าไปในปั๊ม
เจ้าหน้าที่ก็เลยบุกชาร์จจับกลุ่มได้
พอไปตรวจค่ะตรวจค้นในตัว
ไปเจออาวุธปืนลูกซองสั้นหนึ่งกระบอกกระสุนสองนัด

ก็ต้องเอาตัวมาสงบสติอารมณ์ที่โรงพักแล้วค่ะ
เบื้องต้นนายสมใจรับสารภาพว่าก่อเหตุใช้อาวุธปืน
ขู่เจ้าหน้าที่กู้ภัยจริงแต่ไม่ได้ตั้งใจ
เขาบอกเขาเมาเจ้าหน้าที่ต้องตั้งข้อหา
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และโดนอีกหนึ่งคืออะไรเมาแล้วขับไงคะ
นะฮะแม่ตัวเองก็เจ็บนะยังขับหนีอีกนะฮะครับ